คือหยุดเสาร์อาทิตย์นึกว่าจะหยุดนับศพ
ยังไม่หยุดนะสิสิบสี่ศพเข้าไปแล้วคุณผู้ชม
โอ้โห แล้วมันทยอยออกมาเรื่อยนะน้ำแข็ง
ใช่ น่ากลัว มากเลยอะ โอ้ โหเนี่ย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ข้อมูลล่าสุด
เหยื่อของนางสาวแอมเป็นสิบสี่ศพแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้สิบสี่นี่คือในจำนวนสิบสี่เนี่ยคือตอนแรกอะ

นั่นแหละแต่ว่าเมื่อวานนี้ไงน้ำแข็งคุณผู้ชม
นะครับตำรวจเนี่ยเขาได้ข้อมูลล่าสุดมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่
นี่ นับได้สิบสามศพผู้รอดชีวิตหนึ่งใช่ไหม
แต่โอ้โห มาใหม่แล้วเคสใหม่กรณีใหม่เพิ่มจากแม่ของเหยื่อที่กำแพงเพชร
มาร้องขอให้ตำรวจตรวจสอบอีกหนึ่งรายสิ
คือกรณีการเสียชีวิตของลูกสาวคือนางสาวมณฑาทิพย์ขาวอิน
หรือว่าทรายอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเพื่อนสนิทของแอมคุณผู้ชม
เป็นเพื่อนสนิทของแอมนะเสียชีวิตแต่เสียไปนานแล้วนะ
เสียตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนู่นน่ะ
โอ้โห ที่คอนโดของเธอครับนะครับอยู่กรุงเทพมหานคร
หมอระบุสาเหตุการตายบอกว่ายังไงหัวใจวาย

แต่แม่สงสัยแม่สงสัยว่าลูกสาวเนี่ย ถูกแอมวางยาเปล่า
เพราะว่าก่อนตายเนี่ยแอมไปรับลูกสาวที่สนามบิน
พอรุ่งเช้าลูกสาวตายเลยเสียชีวิตเลย
แล้วหลังจากลูกสาวเสียชีวิตนะแอมก็เข้ามาจัดการมรดก

ก็อันนี้ไงที่กรณีสามีต่างชาติ
ที่บอกว่าจะให้มรดกห้าสิบล้านอะไรแล้วแอมจัดการมรดกอะ

เหมือนฆาตกรเลือกเหยื่อผมเปรียบเทียบ

ก่อนเสียชีวิตนางสาวซายไปอยู่กินกับสามีที่ต่างประเทศ
นะครับแล้วกลับมาประเทศไทย
แอมอาสาว่านะครับจะไปรับที่สนามบินแล้วจะส่งกลับบ้านเอง
คือตอนนั้นเธอกลับมาถ้าจำไม่ผิดกลับมาจากแคนาดานะ
แล้วทีนี้พอแอมจะไปรับโอ้โหเพื่อนมาไง
มาจากเมืองนอกไปรับเลยแต่หลังจากนั้นคือหายตัวไปเลย
เอาเพื่อนหายตัวไปเลยแล้วเพื่อนก็ตาย
ทำไมสตอรี่มันคล้ายกันไปหมด

ยืมครั้งละห้าหมื่นนั่งส่วนใหญ่ยืมครั้งละห้าหมื่นแม่บอก

ค่ะแต่เอาจริงนะพี่เบิร์ตไอ้เรื่องจำนวนน่ะ
ถ้าเกิดว่าดูตามสื่อบางคนตามข่าวนี้นะ

บางทีเขานับตัวเลขมากไปกว่าสิบสี่แล้วนะ
ใช่นอกจากนี้ยังมีเหยื่อที่คาดว่าจะเชื่อมโยงกับแอม
อยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกสามราย
จะยี่สิบแล้วนะ คือ
ตำรวจเอกอิทธิเชษทองยินดีหรือว่าแม็กซ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นตำรวจฝ่ายปราบปรามสพเมืองนครปฐม

ให้กับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพัน
จากอุบัติเหตุขับรถชนท้ายรถสิบล้อพ่วงที่นครปฐม
หลังจากเสียชีวิตแอมเป็นคนโทรแจ้งญาติ
และประวัติของแม็กซ์คนนี้คุณผู้ชม
ตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นเพื่อนสนิทกับอดีตสามีของแอมด้วยนะ

แต่ความเกี่ยวข้องยังไม่รู้นะยังไม่รู้นะคุณผู้ชม
อีกคนนึงคือนายสารสศรีสุวรรณอายุสามสิบสามปี
คนนี้ชื่อกบนะครับมีเขียงหมูอยู่ที่นครปฐม
คนนี้รู้จักกับแด้ด้วยแล้วก็รู้จักกับแอมด้วย
เคยปล่อยเงินกู้ร่วมกัน
แต่มาเสียชีวิตหลังจากไปกินส้มตำกับแอม

นี่คือแทบทุกคนต้องเกี่ยวข้องอะไร

อีกคนอีกคนนะสามแล้วนะ

นายชายน้อยแจ่มจำรัฐเสียชีวิตเมื่อสิบเมษายน

เนี่ยเสียชีวิตที่กรุงเทพมหานคร

จัดสวดศพวันเดียวกันแล้วเผาเลยครับ
หมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าติดเชื้อ
ในช่องท้องแล้วหลอดเลือดตีบ

ตอนนี้ก็จะทำให้เหยื่อของแอมเพิ่มขึ้นไปสิบเจ็ดศพแล้วคุณผู้ชม

ส่วนการดำเนินคดีนะครับพลตำรวจเอก

ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับแอม

เป็นคดีของนางสาวก้อยสารวัตรปู

แล้วมีข้อหารักทรัพย์ในคดีของนางสาวก้อยด้วย

อันนี้คือตำรวจบอกว่าณที่ออกไปตอนนี้มีสามนะ

เตรียมอีกเนี่ยค่ะขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้แล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะต้องตาม

ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์เอาไว้สิบเอ็ดคดี

ซึ่งแนวทางการสอบสวนขณะนี้
ยังไม่พบบุคคลอื่นร่วมกระทำความผิด

รองผู้กำกับการสอบสวน
อดีตสามีแอมที่ไปสอบปากคำแล้ว

ไม่รู้ไม่เห็นถึงการกระทำของแอม

ก็อาจจะเรียกมาสอบปากคำอีกได้

ไม่ใช่ใหญ่เล็กด้วยใหญ่มากครับคุณผู้ชมฮะคดีนี้
แล้วคือตอนนี้เนี่ยตำรวจก็มีการเรียกพยานเนี่ยมาสอบปากคำ
อย่างเมื่อวานรู้สึกว่าเรียกมาห้าราย
ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยหนึ่งในนั้นน่าสนใจค่ะ

เธอชื่อว่านกเป็นพยาบาลแล้ว นกคนนี้เนี่ยนะเป็นเพื่อนกับแอม เออ
ทีนี้พอข่าวมันออกมาทั้งหมดนกมาไล่เรียงทั้งหมดว่า
ที่ผ่านมาแอมเคยมาถามข้อมูลนกเกี่ยวกับเรื่องทางสุขภาพทั้งนั้นเลย

เวลาคนจะตายเนี่ยเอามีท่าทางยังไง
หัวใจหยุดเต้นแล้วอาการมันจะแบบเป็นยังไง
เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจคือพยายามถาม ข้อมูลพวกนี้ ใช่ นี่ค่ะเมื่อวานนี้นะทางชุดสืบสวนเนี่ย อ๋อด้วยความว่าเธอเป็นพยาบาล อืม
เรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องก็มาให้ทั้งหมดมาทั้งหมดสามราย ลูกศรสีเขียวๆเนี่ยนางเสานกคนนี้ของคุณผู้ชม เป็นพยาบาลแล้วก็เป็นเพื่อนของแอม นอกจากนั้นเนี่ยนะก็จะมีจอ
แชร์ด้วยกัน แล้วก็ก๊อฟเป็นเพื่อนของแด้จำได้ใช่ไหมก๊อฟเรียกสอบหลายรอบแล้ว เพราะว่าก๊อฟเองก็คือคนที่ให้ข้อมูลนั่นแหละว่าแอมเคยบอกว่าอะไรนะ อยากจะฆ่าแด้ใช่ไหม ทีนี้ สำหรับ คนที่มาให้ข้อมูลนกก่อน นกพยาบาลที่เป็นเพื่อนสนิทของแอมเนี่ยนะ เขาบอกว่า อ๋อ อ่า
ที่ผ่านมาแอมเคยมาถามนกเกี่ยวกับข้อมูลด้านสุขภาพทั้งนั้นเลย เช่น ถ้า
เกิดว่าตายเพราะหัวใจล้มเหลวน่ะหมอต้องทำไงต่อเหรอเขามีขั้น
ตอนยังไงต่อเหรอ บางทีโทรศัพท์มา นกนก คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเขามีอาการยังไงเหรอ
เนี่ยจะถามก่อนหรือไม่ก็หลังจากลงมือกับเหยื่อ ถ้าเกิดไปเทียบเวลาดูเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เคสที่ผ่านมาค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่แอมมาถามนกเนี่ยเพื่อจะต้องการอะไรหาทางหนีที่ไล่ให้กับตัวเองหรือเปล่า
นกที่เป็นพยาบาลนกบอกว่าก็ไปสังเกตดูอะเวลาแอมโทรมาปรึกษาวันไหนอะ
วันนั้นน่ะจะต้องมีคนตา ย โอ้โ ฮ
แล้วก่อนหน้านี้นะนกเองเป็นเพื่อนแอมไงไม่ได้เอะใจอะไรเลย

ถ้าเกิดเจอเป็นคนเป็นโรคหัวใจเนี่ย
จะต้องช่วยชีวิตด้วยวิธีการไหน

เกี่ยวกับเรื่องคนตายเรื่องอะไรอย่างนี้
แอมมาโดนตำรวจจับได้

แปลว่าแอมจะเอาข้อมูลนี้

เคยเอารูปตอนที่

มาให้ดูแล้วก็มาขอยืมตังค์

นกขอยืมตังค์หน่อยสิเดี๋ยวจะไปช่วยจะไปช่วย

ไม่รู้ไงถ้าเกิดนกให้ยืมไปปั๊บ
นกจะอยู่ในสถานะเป็นเจ้าหนี้แอม

ที่เสียชีวิตที่อยู่ในสถานะเจ้าหนี้แอม

ทีนี้พอพูดถึงรูปแบบ

ทางรองผู้กำกับการกองปราบ

ท่านบอกเลยนะบอกว่าแผนประทุศกรรม

เขาจะอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจของเหยื่อ
แล้วก็มีการล่อลวงไปเนี่ยทั้งอะไรอะ
ทำบุญบ้างทานข้าวบ้าง

ก็อาจจะเอาไซยาไนท์ใส่ลงไปในเครื่องดื่มอาหาร

ข้าวมันไก่ใช่ไหมบางคนโดนวางยาในสลัด
ส้มตำเมื่อกี้พี่เบิร์เพิ่งเล่าเรื่องส้มตำไปใช่ไหม

แล้วก็ไอ้เครื่องดื่มสมุนไพรน้ำดื่ม
แต่ว่าบางคนก็จะผสมมาในรูปแบบของยารักษาโรค
ซูลมหัศจรรย์ที่มันช่วยได้หมดทุกโรค

ลดความอ้วนใช่ไหมยาบำรุงทั้งหลายแหล่

หรือจะผสมในอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม
อะค่ะโอ้โห แล้วสิ่งที่นกเล่าเนี่ยนะที่โทรมาถาม
ใช่ คนฆ่าตัวตายเป็นยังไง
เสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวเป็นยังไงนี่